ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่แฟนคลับของคุณเวียร์และคุณเบลล่ารอคอย
หลังจากก่อนหน้านี้แฟนคลับหรือว่าคนทั้งประเทศได้ยินจากคุณเบลล่าไปแล้ว
วันนี้มาฟังจากคุณเวียบ้าง
แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่เลิกกันเป็นยังไงพี่เวีย
พี่เวียบอกว่าก็เป็นไปอย่างที่น้องเบลล่าให้สัมภาษณ์นั่นแหละ
แล้วก็เรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยเรามีการคุยกันมาโดยตลอด

และเป็นการตกลงกันด้วยดีไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่มีมือที่สามยังคงเป็นพี่น้องที่หวังดีและห่วงใยกัน
คุณเวียบอกว่าตอนนี้โสดแล้วทำอะไรก็ได้

ตอนนี้เนี่ยมีคนคุยอยู่บ้าง
พี่เวียบอกแบบนี้นะฮะไม่ใช่คนในวงการบันเทิง
ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับที่มีคนโยงว่า
เป็นเรื่องมือที่สามมือที่สี่จนคนอื่นเนี่ย
อย่างคุณพลอยพัฒนากรเนี่ยนะฮะ
ที่ไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลียได้รับความเสียหายไปด้วย
ส่วนเรื่องกระแสคนที่ไปเช่ารถที่จังหวัดน่านนะครับ
ก็ไม่มีอะไรไม่ใช่น้องเบลล่านะฮะ
ไม่ใช่พลอยด้วยไม่ใช่คนที่ถูกโยงด้วย
ผมไปทำงานนะฮะตอนนี้โสดก็ทำอะไรก็ได้
รู้แต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่จะอยู่ในที่ที่มันดีแล้ว

ทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าถามว่ามีคนเข้ามาไหม
พี่เวียบอกแมนมีไม่ใช่คนในวงการ
แล้วขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
ก็ดีที่สุดแล้วครับ โอกาสที่จะกลับมา

พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่า เออยังไงดี
แล้วก็แบบว่าโอเคอย่างนี้ละกันอะไรอย่างนี้ครับ

แบบไม่ได้แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
คือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ
ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน

Move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิมๆ
หรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ทุกคนก็ต้องแบบว่า
มันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะ
ในวงการไม่มีหรอกครับ ก็มีคุยคุย
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับ
เรื่องของคุณเวียกับคุณเบลล่าก็ได้ฟังจากทั้งสองฝ่ายไปเรียบร้อยนะคะ